ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงมวยคู่ที่หกนะฮะ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ

คนนี้มาจากอำเภอคำเขื่อนแก้ว

จากค่ายก้าวไกลยิมนั่นเองนะครับ

ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบห้า ไฟต์แพ้ สิบเก้า ไฟต์ Fighting out of the blue corner, his professional
Record seventy-five win and nineteen losses. Please welcome ยอดนักรบ กล้าวไกลจิม
มาถึงในด้านของมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอชัยบุรีจังหวัดปฐุมธานี
คนนี้นะครับชกมา สี่สิบสี่ ไฟต์
ชนะ ยี่สิบเก้า ไฟล์เสมอ สอง ไฟล์
และแพ้ สิบสี่ ไฟต์
อำนาจสิ่งนมพัฒนา
And two draw. Let's hear for อำนาจ.
สิงห์หนุ่มพัฒนา พาท่านผู้ชมกลับมา
ที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งนะครับ
นี่เป็นคู่สุดท้ายของรายการครับ

จะเจอกับยอดนักรบก้าวไกลยิมครับ

ก้าวไกลยิมนายบรรพต
เชิดวาสนาครับจากอำเภอเขื่อนคำแก้ว

จังหวัดยะโสธรวัย ยี่สิบสาม ปี

ในรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นี่แหละครับ

โดยคุณอาทิตย์ดำขำหรือว่า
ก้าวไกลแก่นนรสิงห์นั่นเองครับ
เจ้าของฉายาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แหละครับ

หนุ่มพัฒนาครับนายอำนาจแดงพยันครับ

จังหวัดประทุมธานีวัย ยี่สิบสอง ปี

ต้องบอกว่าดังระเบิดแล้วครับ

เป็นมวยที่หมัดหนักหมัดแรง
หนักแล้วครับ ในขณะที่ยอดนักรบก็สไตล์คล้ายคลึงกัน
วันนี้ นู่นครับมุมน้ำเงินครับคุณอาทิตย์ดำขำครับหรือว่าก้าวไกลแก่นนรสิงห์ครับ
เจ้าของฉายาอย่างที่พี่อ้นเรียนไปนั่นคือเจ้าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับ
โอ้โหไฟนั้นนี่ต้องบอกว่าแบกพิกัดคู่ชกนี่ โอ้แทบมิดเลยครับ
ต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยแบก น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลแหละครับ
โอ้โห ชกกับคล้ายๆกับซูโม่เลยครับ
แล้วคนที่ชกนี่ไม่ใช่ไม่เป็นมวยนะครับเป็นนักมวยสากลอาชีพด้วยครับ
มีดีกรีด้วยครับแต่ทางฝั่งของก้าวไกลนั้นอาศัยจังหวะแล้วก็ตวัดก้านคอครับ
ต้องบอกว่ากระโดดต้องกระโดดเลยครับเตะ ก้านคอครับ อืม
วันนั้นสร้างชื่อ มวยไทยเลื่องลือไประดับโลกจริงๆครับโอ้โห
ต้องบอกว่ากระหือโลกเลยครับไฟนั้น ปัจจุบันนี้เขาผันตัวเองมาเป็นหัวหน้าคณะแล้วครับ

ค่ายมวยก้าวไกลยิม โอ้โหขย
อยู่ที่หัวใจครับอาวุธมวยอะไรหลายอย่างนี่คล้ายคลึงกัน
โอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้นี่ไม่การันตีว่าจะครบยกเลยครับ
อัปเปอร์คัตซ้ายครับเมื่อสักครู่นี้ครับ

อำนาจพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
นี่ครับซ้ายหน้านาบเข้าไปครับโอ้โหจังหวะบวกหมัดขวา
นักรบขยับเข้ามาโอ้โหเจอศอกขวาของอำนาจสวนเลยครับ
ทางด้านอำนาจนี่ดูเหมือนจะเร็วกว่าครับ
ล็อกใน ยอดนักรบพยายามจะแทงด้วยเข่าซ้ายครับ
ยอดนักรบขยับเข้ามาอำนาจตบด้วยฮุกซ้าย
เจอหมัดขวาของยอดนักรบโอ้เจอ แต่เจอแกยังเฉยๆครับ

มีเบสิกในด้านมวยสากลสมัครเล่นครับ
ทางด้านอำนาจ หมัดหนึ่งสอง
ดูครับฮุกซ้าย แม่เร็วกว่าครับ
ละครับอย่างนี้สนุกแล้วครับอยู่ที่ใครโดนใครก่อนกัน

บวกอีกแล้วครับ อย่ากระพริบตาครับอาจ
เอาละครับเจอแล้วครับหมัดขวาของอำนาจ
ยอดนักรบแกยังเฉยๆครับ อ่าพยายาม
ตบด้วยฝ่าเท้าครับเมื่อสักครู่นี้
อำนาจนี่ชกมาไม่เยอะครับแต่ต้องยอมรับครับว่าเป็นมวยที่เก่งไว
ฮุกซ้ายลำตัวแล้วปักด้วยศอกขวาอ้าวเจอศอกซ้ายสวน

แพ้เพียงแค่โรเบิร์ตจอชัยวัฒน์คนเดียวครับ
นอกนั้นแกชนะมาตลอดนะครับอำนาจ

เอาครับพยายามจะตัดลำตัว
ยอดนักรบพยายามจะเกาะในครับ
พยายามจะอาศัยกระดูกประสบการณ์แล้วครับยอดนักรบ
เบียดเข้ามาโอ้อำนาจเล่นงานบริเวณลำตัว
สลับใบหน้าเจอแข้งขวาของยอดนักรบ
ยอดนักรบขยับเข้ามาโอ้เจอศอกขวาอีกแล้ว

ด้านยอดนักรบพยายามจะกระแทกด้วยซ้ายและสับล่างครับ

อำนาจ ฮุกซ้ายบริเวณลำตัว
แล้วทิ้งขวาตรงบริเวณใบหน้า

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ พาท่านผู้ชมกลับมาสู่เวทีมนตรีสตูดิโอครับ
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

ก้าวไกลแก่นนรสิงห์ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้เลยครับ

จนเสียหลักล้มลงไปครับอำนาจ

พยายามจะปักหลักโอ้โห

แต่นี่ครับหมัดขวาของยอดนักรบ
ออนุญาตชื่นชมเลยครับอำนาจนี่
ชกมาไม่เยอะและที่สำคัญหัดมวยตอนโตด้วยนะครับ

ก้าวกระโดดจริงๆ โอ้ช่วงฟอร์มหลัง
มีแพ้โรเบิร์ตจอชัยวัดเพียงคนเดียวครับ

ไฟล์ที่ชนะนี่คือชนะน็อกทั้งทุกไฟล์ครับ

แม่ที่มุมนั้นเรามีเฉลิมพลสิงห์วังชานะครับ
จะบอกว่าเป็นดีกรีเป็นแชมป์ระดับมวยสากลอาชีพครับ

เอาละครับอำนาจต่อยลำตัวสลับใบหน้า
ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเจอแข้งขวาสวน
มาครับอำนาจเจอทางด้าน

เล่นไปที่ต้นขามาแล้วหวดด้วยแข้งอีกทีครับ
พยายามจะตัดล่างก่อนแล้วครับยอดนักรบ

โอ้โห แปด เก้า
อ้าวยังลุกทันครับ

ยุติเลยครับ โอ้โห

บวกครับการตกครับยอดนักรบ

ดูครับงับอัปเปอร์คัตครับดึงหลบ มาแล้ว โอ้

ดูครับคืนตัวกลับมาสองแรงบวกเลยครับ
โอ้โหน้ำกระจายเลยครับ

โอ้โหแล้วทิ้งด้วยขวาครับ

ปิดเกมครับสำหรับอำนาจสิงห์

ดุเดือดจริงๆนะครับคู่นี้นะครับ
ก่อนอื่นนะครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่า

Four Fighter Prize สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน Fighter for Blue and Red Corner ปุ๋ย
แมน มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter คนละ
ทุกคนครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ชนะในทางเทคนิค

Red Corner.
นาจสิงห์หนุ่มพัฒนา

ชมกันต่อกับรายการไทยรัฐมวยไทย